ขั้นตอนหรือว่าวิธีการหลายอย่างเนี่ย
มันยุ่งยากขึ้นมันต้องมีการเพิ่มขั้นตอนขึ้น
เพื่อความปลอดภัยทั้งทางตัวของครอบครัวของผู้ป่วยเองหรือของแพทย์ด้วย
แต่ทีนี้มันมีเคสหนึ่งค่ะที่ปฐุมธานีลูกสาวบอกงงมาก
อายุเจ็ดสิบปีเป็นผู้ป่วยติดเตียง
กินข้าวอยู่แล้วข้าวติดคอเสียชีวิตครับพาไปโรงพยาบาลคุณหมอช่วยเต็มที่แล้วล่ะ
ช่วยไม่ได้แต่คุณหมอบอกว่าคือยังไม่สามารถทำเรื่องรับศพได้
เพราะว่าต้องตรวจดูก่อนว่าคุณพ่อเป็นผู้ป่วยโควิดหรือเปล่า
มีเชื้อโควิดไหมคะต้องตรวจก่อนว่ามีเชื้อโควิดไหมตามขั้นตอน

ถูกต้องเพื่อที่จะได้จัดการได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยนะคะ
แล้วบอกว่าต้องส่งไปตรวจที่อีกโรงพยาบาลหนึ่ง

หลังจากนี้สองวันลูกสาวเดินทางไปที่อีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ปรากฏว่าที่นั่นศพพ่อไม่อยู่นะคะ
กลายเป็นว่าศพพ่อเธอถูกทิ้งอยู่ที่โรงพยาบาลเดิมเนี่ยค่ะสองวันจนขึ้นอืดเลย
คุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปพูดคุยกับลูกสาวคนนี้นะคะ
ชื่อว่าคุณสายทิพย์ดาวหางอายุสามสิบสองปีค่ะ
คุณพ่อที่เสียชีวิตชื่อว่านายประเดิมดาวหางอายุเจ็ดสิบปี
เธอบอกว่า พ่อเนี่ย วันเกิดเหตุกินข้าวไปตอนเย็นยี่สิบกรกฎาคม
กระทั่งประมาณสักสามทุ่มพ่อบอกพ่อหายใจไม่ค่อยออก
เธอก็รีบพาพ่อส่งโรงพยาบาลเพราะพ่อเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ไปถึงเนี่ยคุณหมอทำการช่วยเหลือเต็มที่แล้วแต่ว่าช่วยไม่ได้คุณพ่อเสียชีวิต
หรือว่าตรวจเบื้องต้นแล้วเนี่ยมันขึ้นขีดสองขีดจาง
เพื่อความแม่นยำอีกทีนึงแล้วต้องส่งไปตรวจที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เก็บรักษาศพด้วยเพราะว่าที่โรงพยาบาลนี้เนี่ยเขาไม่มีเหมือนกับห้องเย็นนะคะ ครับ
ก็เลยแจ้งลูกสาวไปแบบนั้นลูกสาวก็ติดต่อทางกู้ภัยประสานเลยว่า
เดี๋ยวให้นำศพพ่อไปส่งที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะ
แล้วยี่สิบสองกรกฎาคมเธอจะเดินทางไปรับศพ
วันที่ยี่สิบสองไปธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติติดต่อขอรับศพพ่อบอก
เอ๊ะไม่มีศพชื่อประเดิมดาวหางนะเธอก็บอกอ้าวไม่มีได้ยังไงอะ
ก็ประสานส่งมาแล้วอะ โรงพยาบาลที่หนึ่งเขาบอกส่งมาที่สองแล้วเนี่ย
ใช่สุดท้ายไล่ย้อนตามกลับไปโอ้โหศพพ่อเธอยังนอนอยู่หน้าห้องฉุกเฉิน
ที่โรงพยาบาลแรกอยู่เลยค่ะ ที่คุยกันวันนั้นคือนอนอยู่ตรงนั้น ที่คุยกันวันนั้นน่ะเหรอ
ร่วมกับผู้ป่วยโควิดสิบเก้าแล้วคือศพสองวันไม่ได้เข้าห้องเย็น

คือพ่อหนูอะเสียตอนคืนวันที่ยี่สิบใช่ไหมคะแล้ววันที่ยี่สิบประมาณตีสองอะ
ติ๊กตึงมาแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะรับศพพ่อไปธรรมศาสตร์
เราก็เลยบอกว่าโอเคถ้านั้นไปรับศพพ่อธรรมศาสตร์แล้วรอฟังผลสองวัน
ก็เลยไปโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ขอทราบผลหน่อยของนายประเดิมดาวหาง
เขาก็เลยบอกว่าไม่มีนะคะยังไม่มีมาที่นี่เลยในประเดิมดาวหาง
หนูก็เลยอ้าวไม่มีได้ไงโรงพยาบาลประชาธิปัตย์บอกจะส่งตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
หนูก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วจะทำยังไงได้เขาบอกว่าให้ไปถามที่ต้นคั่ว
ก็คือโรงพยาบาลประชาธิปัตย์หนูก็เลยไปถามที่โรงพยาบาลประชาธิปัตย์โรงพยาบาลประชาธิปัตย์
บอกว่าศพพ่อยังอยู่นี่อ้าวหนูบอกว่าไหนบอกว่าจะศพตั้งแต่เมื่อคืน
แล้วพ่อหนูจะอยู่ยังไงตอนนี้ตู้เย็นก็ไม่มีห้องเย็นก็ไม่มีที่โรงพยาบาลนี้
เขาบอกว่าก็นอนอยู่หน้าห้องฉุกเฉินหนูบอกเอ้าแล้วนอนอยู่ยังไง
ก็นอนอยู่กับคนป่วยติดไอ้ป่วยโควิดอะค่ะหนูก็ถามว่าแล้วพ่อหนูอยู่ยังไง
พ่อหนูเน่าหรือยังหรืออะไรเขาบอกว่าขึ้นอืดหน่อยหน่อย
บอกอย่างนี้คือคนเป็นลูกอะพอได้ยินคำว่าขึ้นอืดหน่อย
ก็ใจไม่ดีแล้วพี่แบบประมาณแบบเฮ้ยทำไมต้องปล่อยพ่อเราอืดขนาดนั้น

ล่าสุดทีมข่าวก็เลยติดต่อไปที่นายแพทย์รังสรรค์บุตรชาผู้อำนวยการโรงพยาบาลประชาธิปัตย์
ก็คือโรงพยาบาลแรกค่ะที่เธอส่งคุณพ่อไปรักษา
คุณหมอชี้แจงแบบนี้นะคะคือคนไข้มารับการรักษาจริง
แล้วก็เสียชีวิตตอนเที่ยงคืนสิบนาทีซึ่งก็คือเข้าสู่วันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมแล้วล่ะ
โรงพยาบาลก็แจ้งญาติไปอย่างที่ลูกสาวเล่าตามนั้นเป๊ะเลย
ทีนี้จังหวะที่กู้ภัยจะมารับศพอะค่ะกู้ภัยเขาไม่มีชุดป้องกัน
เขาติดเชื้อโควิดสิบเก้าหรือเปล่าคุณต้องกลับไปแต่งตัวไปหาชุดป้องกันมาให้เรียบร้อยก่อน
ค่อยกลับมารับศพใหม่คิดว่ามันน่าจะตกร่องตรงนี้แหละ
ไปเตรียมมาให้พร้อม พอเห็นงานปุ๊บไม่มาสักทีเขาก็โทรไป หามูลนิธิมูลนิธิครับ
ก็เฉยไม่ตอบไม่อะไร

ที่ปกติเนี่ยธรรมศาสตร์เขาจะรับไว้

เขาก็รอผลโควิดบวกหรือลบ
ถ้าลบเขาก็จะไปชันสูตรให้

แต่ทีนี้มูลนิธิไม่มารับไง อืม

มันก็เลยปาปาไปอีกวันหนึ่ง
ซึ่งไอ้ญาติเนี่ยเขารู้ดีเพราะเราบอกแล้วเออเรียบร้อยหมดแล้ว
มันไม่ได้เกี่ยวกับทางเรา แต่แต่ผลเนี่ยมันเป็นบวกอ่อนๆนะ
คือยังไม่แน่ใจเราก็ต้องป้องกันโดยที่ว่าเอ้ยเองต้องใส่ชุดมาให้พร้อม
ถึงจะมารับ เราไม่ใช่ว่าเราไม่ให้ศพออกนะ
ครับ อืม ความหมายมันต่างกันนะเว้ย
คุณพ่อของเธอก็คือไม่ติดเชื้อค่ะ

ที่โรงพยาบาลประชาธิปัตย์แล้วเอาไปยื่นกับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
แล้วก็นำศพคุณพ่อไปประกอบพิธีทางศาสนาเรียบร้อยแล้ว
ที่วัดแสงสรรจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
เป็นภาพล่าสุดนะฮะเพราะว่าพอไป ประสานงานกันล่าสุดเนี่ย
ทางมูลนิธิเขาก็เลยรับศพของคุณพ่อเนี่ยไปส่งที่ธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติในวันนี้
แต่ผลจากโรงพยาบาลแห่งแรกก็ออกมาพอดีว่า
จริงแล้วก็ไม่ได้ติดหรอกไม่ติด
เธอก็เลยรับศพคุณพ่อมาประกอบพิธีทางศาสนา ใช่ค่ะ